เหตุการณ์นี้ฮะพระแทงพระถึงขั้นมรณภาพเลยนะครับ
ตำรวจครับตามจับกลุ่มตัวพระคมสรรอายุห้าสิบเก้าปี
หลังจากที่พระคมสรรใช้มีดแทงพระยุทธนา
อายุ ห้าสิบหก ปีจนมรณภาพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลปากชมครับ
ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วขับรถหลบหนีข้ามตำบลนะฮะไปอีกวัดหนึ่ง
สุดท้ายไม่รอดตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ครับโดยพระที่โดนแทง
เนี่ยนะฮะพบบาดแผลโดนแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายคอหน้าอกหัว
ไหล่หน้าผากมรณภาพ หลังจากนำส่งถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
นะฮะนำตัวพระที่ก่อเหตุนั้นมาทำพิธีการศึกก่อนจะนำ
ตัวไปประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพ รักษาการเจ้าอาวาส
วัดครับพระครูบุญเมืองบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวท่าน
ได้มีการชวน พระยุทธนานะฮะซึ่งเป็นพระที่มรณภาพเนี่ย
ไปเยี่ยมแม่ที่มหาสารคาม ขากลับก็ได้หนูนามาสองตัว ก็ ค่ะ
เลยให้พระที่ท่านมรณภาพเนี่ยเอาไปทำอาหารกินเห็นว่า
จะเอาไปทำคั่วกลิ้ง ไปทำเนี่ยก่อนเพลนะฮะ ปรากฏว่าพระ
ที่มรณภาพเนี่ย ชวนพระที่ก่อเหตุ พระมือแทงคือพระคม
สรรเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนกันจำวัดอยู่อีกแห่งหนึ่ง
มาช่วยกันทำอาหารแล้วซื้อเหล้าขาวสองขวดมาดื่มกันด้วยครับ
และเหตุการณ์มันมาเกิดเรื่องตอนช่วงกลางดึกฮะ
พระคมสรรก็คือคนที่แทงเนี่ยกำลังจะขอตัวกลับวัด
แต่ทางด้านของพระยุทธนานั้นไม่ยอมทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ทำนองว่าใครมีเส้นสายดีกว่ากัน
พระคมสรรโมโหกลับไปที่รถที่ขับมานะฮะไปเอามีดมาแล้วมาแทงครับ
ลองฟังรักษาการเจ้าอาวาสเล่าเพิ่มเติมครับ
สายมีอะไรนี่นะมันไม่ใช่มีแต่วันนี้นะหลายวันแล้ว เขารู้จักกันว่า ก็แสดงว่าเขากิน เขารู้จักกันกินกันแล้วก็ทะเลาะกันมาเป็นประจำ แม่เป็น รักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าสองคนนั้นเขามีเรื่องทะเลาะกันอยู่ก่อนหน้านั้นเป็นประจำด้วยนะฮะ
แล้วพอเล่าเข้าปากด้วยอาจจะขาดสติพูดอะไรก็เลยไม่เข้าหูหรือเปล่า

เป็นพระแท้เลยอะยังมาทำแบบนี้ฮะ

บอกว่าได้รับแจ้งจากลูกบ้านบอกว่ามีพระในวัดโดนแทง
ส่วนตัวของผู้ใหญ่เนี่ยไม่เคยเจอพระที่ถูกแทงมาก่อนเลยนะครับ
รู้แค่ว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยก็จะไปไปมาๆกับวัดเนี้ย
ก็ยังงงอยู่เลยว่าเป็นพระมาจากไหนล่ะเนี่ย
มีข้อมูลบอกว่าพระที่มรณภาพเคยเป็นอดีตเจ้าสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
วัดป่าในพื้นที่นครพนมเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
ล่าสุดทางครอบครัวจะเดินทางไปทำพิธีเชิญวิญญาณครับ
ก่อนประสานรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดสกลนคร
ส่วนพระที่ก่อเหตุนั้นถูกแจ้งข้อหาฆ่าคนตายส่งตัวฝากขังที่ศาลแล้วเรียบร้อยครับ